ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาพูดถึงทุกข์ของประชาชนกันหน่อยนะคะ
สำหรับหลายคนที่ยังคงต้องเผชิญกับภัยน้ำท่วมกันอยู่

สวัสดีครับท่านประชาชนครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อเราได้ส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าสู่สวรรคาลัยแล้ว
เมื่อเราได้ออกทุกข์แล้ว เราก็หันกลับมา ดูเรื่องราวที่รอบตัวเรา
พื้นที่ข่าวก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้มากขึ้น
เรื่องปัญหาน้ำท่วมครับ คนกรุงเทพ คนพื้นที่อื่นๆ
อาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
สื่อไม่ไม่ค่อยได้มีเวลานำเสนอข่าว เราคงไม่รู้ว่าหลายพื้นที่
ณขณะนี้น้ำยังจมอยู่นะครับ น้ำยังจมอยู่และอยู่ในสภาพน้ำขัง
นิ่ง และก็เริ่มจะเน่าเหม็นแล้ว ถ้าท่านจะติดตามในไทยรัฐทีวีเนี่ย
เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็จะเริ่มไปเจาะให้เห็นว่าที่ไหนบ้าง

ฉะนั้นต้องติดตามเรื่องเหล่านี้เป็นระยะระยะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องให้ความสำคัญมากขึ้นครับ
จริงอยู่คนกรุงเทพนั้นพอจะอุ่นใจได้ว่า ปีนี้เขาเขายืนยันว่าน้ำจะไม่ท่วมเหมือนปีห้าสี่
แต่ข่าวที่เสนอเมื่อสักครู่มีการเปิดเผยว่ามวลน้ำ โอ้ก็ไม่น้อยกว่ากันนะครับ
แต่วิธีการบริหารจัดการคงดีขึ้น ไม่ท่วมเหมือนปีห้าสี่ก็พอจะเบาใจได้
แต่ว่าสิ่งที่ รัฐบาลหรือคนไทยควรจะคิดกันก็คือว่าเรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ย
เราจะแก้ปัญหากันปีต่อปี อย่างนี้ต่อไปหรือ
เราจะคอยลุ้นใจหายใจคว่ำกันปีต่อปีอย่างนี้ต่อไปหรือ

เราจะทำยังไงที่จะวางแผนป้องกันปัญหาอย่างถาวรและยั่งยืน

อันนี้ก็จะเป็นวาระแห่งชาติ
ถาวรและยั่งยืนก็แปลว่า ต้องลงทุนเยอะ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตอนปีน้ำท่วมปี๕๔
ตอนนั้นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกได้ตั้งคณะกรรมการ
ใหญ่ขึ้นมาดึงออกมาทุกฝ่ายหมดเลย

ประเทศนี้จะต้องลงทุนเท่าไหร่
ประเทศนี้จะต้องมีแผนป้องกันน้ำท่วม
อย่างถาวรเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง

ผลที่ออกมาในขณะนั้นเนี่ย

ได้รับมอบหมายให้นั่งหัวโต๊ะ ดึงทุกฝ่ายที่เข้ามาแล้วก็คิดเรื่องนี้
ดรปลอดประสบบอกผมว่า
สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำต่อไปในอนาคตเนี่ย
ก็คือการวางแผนวางยุทธศาสตร์แก้ปัญหา
สิ่งที่ได้คุยกับดรปลอดประสบ ได้ความว่า
รัฐบาลจะต้องใช้เงิน ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้าน สามแสนห้าหมื่น

เอาไปทำทุกเรื่องที่เป็นโครงการใหญ่
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วม
ทั้งน้ำท่วมกรุงเทพและน้ำท่วมจังหวัด
ลาบลุ่มริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็ ตอนหลังก็ถามดรปลอดประสบว่า

รัฐบาลจะเอาไปเอาเงินมาจากไหน
ดรประสบบอกว่าถ้าไม่ลงทุน
ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากน้ำท่วมเนี่ย
มันจะท่วมกี่หนกี่ปีก็ตามแต่เถอะ
มันจะมากกว่าที่จะเอามาลงทุนป้องกันน้ำท่วม
ฉะนั้นใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องทำ
ทำแล้วกระทบใครบ้างก็ต้องทำ
นี่ดรปลอดประสบว่านะ อ่า

หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล

แล้วเรื่องก็มาโผล่เป็นข่าวอีกที
ในรัฐบาลที่คอสชขึ้นมานี่แหละ
รัฐบาลคอสชก็ไปหยิบเอาแผน
แผนงานที่ว่านั้นล่ะ

แล้วก็ทำเป็นยุทธศาสตร์ชาติ

โครงการภายใต้แผนยุทธศาสตร์บริหารจัดการน้ำ
ในระยะเวลาสิบสองปีครับ

แล้วมาดูเงินทั้งหมดแล้ว

ปรับลดลงมายังไงได้บ้าง
ดูกันไปปรับกันไปปรับกันมาก็
ก็เหลือเงินที่จะต้องใช้ในเก้าโครงการนี้
๒๔๐๐๐๐๐ล้าน

แล้วผมจะไล่ให้ดูว่าเก้าโครงการเนี่ยมีอะไรบ้าง

แผนทำตามนี้แก้ปัญหาเบ็ดเสร็จเนี่ย

โครงการปรับปรุงระบบชนรับประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่าง
อันนี้เนี่ยจะใช้เงินประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
ใช้ระยะเวลาดำเนินการ เจ็ด ปี หกสิบ ถึง หกสิบหก นี่ในแผนนะ
อันนี้จะเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำลงสู่ทะเล
และเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำในคลอง สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร นี่โครงการที่หนึ่ง
โครงการที่สอง เป็นโครงการคลองระบายน้ำหลากเจ้าพระยาฝั่งตะวันออก
อันนี้เนี่ยเขาแบ่งเป็นสองช่วง คือช่วงจากชัยนาฏป่าศักดิ์เนี่ย
วงเงิน สามหมื่นหกพัน ล้าน ใช้เวลา ห้า ปี หกหนึ่งถึงหกห้า
อันนี้เป็นการเป็นการเพิ่มความสามารถในการระบายน้ำ
ส่วนช่วงที่สอง ช่วงคลองป่าศักดิ์ ไปถึงอ่าวไทย
อันนี้ก็ แปดหมื่นหกพัน ล้าน ห้า ปีใช้เวลา เจ็ด ปี
อันนี้หกสองถึงหกแปด อันนี้ก็เพื่อระบายน้ำจากแม่น้ำป่าสัก
ลงแม่น้ำเจ้าพระยา สาม โครงการคลองระบายน้ำ
ควบคู่กับถนนวงแหวนรอบที่สาม อันเนี้ย ใจกล้าคือองค์กรความร่วมมือ
ระหว่างประเทศญี่ปุ่นกับเราเนี่ย เขาจัดทำเป็นโครงการคู่ขนานให้
ก็ความยาวหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร โครงการที่สี่
ฝั่งตะวันออกวงเงิน สามหมื่นสี่พัน ล้าน
ระยะเวลาก่อสร้างอันนี้ก็หกปีเหมือนกัน
นับจากไหนล่ะหกหนึ่งปีหน้าไปถึงปีหกหก
ทำตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อระบายน้ำในแนวเหนือแนวใต้
ตั้งแต่คลองเจ้าเจ็ดจนไปถึงออกสู่ทะเลอ่าวไทยให้ได้มากที่สุด
ถัดมาโครงการที่ ห้า โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้ใช้เงิน สองพันสี่ร้อย ล้าน โดยการขุดลอกแม่น้ำเจ้าพระยา
รวม ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ขุดลอกนะครับ
ให้สามารถระบายน้ำได้ให้เร็วขึ้น
ถัดมาโครงการที่หก เป็นโครงการบริหารจัดการพื้นที่นอกคันกั้นน้ำ
โดยดำเนินการตามแผนเพื่อลดผลกระทบในพื้นที่ สิบสี่ แห่ง

เดือนสองเดือนที่แล้วแล้วก็ไปรับปากกับคนที่นั่นไว้ว่า ว่าจะทำเรื่องนี้ โครงการที่แปดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำแม่น้ำท่าจีน

กัน หกหนึ่งถึงห้าหกถึงหกหก อันนี้เป็นการขุดลอกตะกอนในลำน้ำ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำเหมือนกัน

โครงการพื้นที่รับน้ำนองโดยใช้พื้นที่ว่าง
จากการเพาะปลูกในรุ่มเจ้าพระยา
รองรับน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน

ทีนี้ถามว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาโครงการที่ว่านี้ไปถึงไหน

ตอบได้ว่าส่วนใหญ่ยังเป็นตัวหนังสืออยู่ในหน้ากระดาษ
มีเพียงโครงการเล็กเช่น
ประตูระบายน้ำขุดบ่อกักเก็บน้ำ

แต่ว่าที่เหลือนอกนั้นเนี่ย

ธิบดีกรมชลประธานชื่อสมเกียจประจำวง

ท่านบอกว่าในช่วงปีสองปีแรกเนี่ย
รัฐบาลหมดเวลาไปกับการจัดทำยุทธศาสตร์
บริหารจัดการทรัพยากรน้ำ

แล้วไอ้โครงการขนาดใหญ่ แบบนี้

คือกว่าจะก่อสร้างได้เนี่ย

ต้องใช้เวลาในการออกแบบ

ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไง

ใช้เวลานานนะครับหลายปีนะครับ

เข้าใจกับประชาชนในพื้นที่
ที่เขาอาจจะได้รับผลกระทบ

ก็ต้องไปทำประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็น
อันนี้ตามกฎหมายรัฐมนูลนะ

โครงการอะไรยังไงต้องไปถาม

ฉะนั้นทุกขั้นตอนที่ว่าเนี่ย

สรุปอีกทีนะครับแผนที่ว่าทั้งหมดยังอยู่ในตัวกระดาษ
ยังไม่ได้เริ่มไปถึงไหนยังไม่ได้เริ่มก่อสร้าง
แต่ว่าเอาเถอะ มาจนถึงวันนี้ก็ถึงจะล่วงเลยไปแล้วปีสองปี
แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ว่าว่าจะทำได้

เรื่องเงิน เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีเงินมาก
ปัญหาเรื่องเงินเนี่ย ก็คือว่าประเด็นอยู่ที่ว่า
ถ้าเอาเงินมาลงไปในโครงการ แปดเก้า โครงการนี้
มันจะกระทบต่อโครงการสาธารณูปโภคอื่นๆไหม
มีคนกังวลว่าจะกระทบไปถึงโครงการที่รัฐบาลต้องใช้เงินใน
หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย
จะได้รับผลกระทบไหมถ้ารัฐเอาเงินมา มาทุ่มเทตรงนี้
อันนี้ก็เป็นโจทย์ข้อใหญ่ว่ารัฐจะจะทำยังไง
ที่จะเอาเงินมาแล้วไม่กระทบโครงการอื่น

มีข้อเสนอ ผมก็โยนข้อเสนอลอยขึ้นมา
เพราะมีคนมาเสนอว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
โครงการนี้คนที่จะได้ประโยชน์คือคนกรุงเทพ

ฉะนั้นคนกรุงเทพเสียสละหน่อยไหม

มีข้อเสนอว่ารัฐบาลทุกวันนี้ เก็บแวดอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เฉพาะพื้นที่กรุงเทพ เก็บเสียอีกเพิ่มอีก

แปลว่าเวลาเราจะซื้อข้าวซื้อของอะไรต่ออะไร

ก็จะไปช่วยทำโครงการเหล่านี้
เพราะว่าเวลาคนกรุงเทพเดือดร้อน
รัฐบาลมาวางแผนป้องกันปัญหาให้คนกรุงเทพ
แล้วคนที่อื่นที่เขาไม่ได้เดือดร้อนด้วยเนี่ย

อันนี้ก็หลักการเดียวกันเวลาแก้ปัญหาเรื่องระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ก็ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมที่จะไปเอาเงินของคนต่างจังหวัด
ฉะนั้นก็ต้องเอาเงินที่เกี่ยวข้องกับคนกรุงเทพ
ภาษีคนกรุงเทพนี่แหละมาแก้อันนี้ก็หลักการเดียวกัน
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ข้อสรุป

รัฐบาลก็มีแผน รัฐบาลก็มียุทธศาสตร์อยู่
ช้าหน่อยแต่เราก็มามีความหวังร่วมกันว่า
ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
คนกรุงเทพพอปีไหนฝนตกแรงก็

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ของเขานี่จมอยู่ในแบบใต้น้ำเลยและนานด้วยนะฮะ

เราช่วยกันเสนอเสนอข่าว

รัฐบาลก็จะได้เร่งช่วยเหลือ
เขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาบอกว่าเขารับมือได้

ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวบ้านเลย